เราไปอีกที่หนึ่งก็เป็นที่ดังเหมือนกัน
เขาจัดพิธีขอขมากรรมเพื่อเสริมสิริมงคลนะคุณ

อยู่ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณ
ชาวบ้านหรือพวกเราก็คุ้นเคยในชื่อวัดไผ่แขกนี่นะคะ
ที่นี่ก็คึกคักมากเลย

แล้วก็ชาวบ้านรวมไปถึงคนที่เริ่มใส่ศรัทธาเนี่ย
ไปร่วมพิธีขอขมากรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลกันครับข้าง

พระครูบดีกาดุสิตสุจินโนหรือว่าหลวงปู่ดุสิต

มาทำพิธีขอขมากรรมให้แล้วก็มีพิธีลงหน้าทอง

เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน

เรียกว่าแน่นหน้าวิหารหลวงพ่อสมเด็จทันใจก้าวหน้า

คุณชัยชนะกลิ่นพยอม

นี่ตลกชื่อดังก็มาร่วมพิธี

เขาจะเล่นเป็นแบบว่าบทนักแสดงสมทบ

เออดูมาดเข้มมาดเข้มนิดนึง

ถูกต้องแต่ว่ามางานนี้ไม่ใช่แค่

แต่ว่ายังได้มาช่วยงานหลวงปู่ในการเป็นพิธีกรเนี่ยค่ะ

ให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องกันด้วย

เขย่ากันไปอยู่ที่บริเวณหน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี

เอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกท่านที่ไปร่วมงานร่วมบุญ
โชคดีมีชัยให้ได้รับรางวัลกันไปทั่วหน้าแล้วกันนะคะ สาธุค่ะสาธุ สาธุนะคะ
สาธุชนเนืองแน่นวัดจริงเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่คนเข้าไปกันเยอะ
ไปขอพรก็เยอะ เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะ แล้วก็ไปแก้บนก็มี
หลวงพ่อต่างในวัดคนแน่นจริงนะคะ